ทีที่สำคัญนะครับจะตัดสินโชคชะตาของครอบครัวป้าแดงจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่นะครับ
พวกเราเอาใจช่วยรวมทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วย
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ป้าลุง ขอให้มีความสุขมากนะครับ
ผมร่วมรุ้นไปกับครอบครัวของป้าและเอาใจช่วยนะครับขอให้โชคดีนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับคุณผู้ชมจากเรื่องความรู้ทั่วไปเด็กครับ

หนูเป็นห่วงพ่อค่ะหนูไม่อยากให้พ่อออกไปทำงานเลย
หนูอ้ามทีไรพ่อก็ไม่ฟังพ่อก็ออกไปทุกทีเลย
พ่อบอกแค่ว่าอยากเอาเงินไปใช้หนี้ให้หมด
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
สิ่งใดคือสินค้าหลักของสหกรณ์โรงเรียน
ตัวเลือกที่สองเครื่องเขียนค่ะ
ตัวเลือกที่สองเครื่องเขียนซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

เพราะฉะนั้นนะครับครอบครัวของป้าแดงจากสุพรรณบุรีทำไปได้แล้วหนึ่งข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ห้าพันบาท
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชม
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องไอศกรีมครับ

เสียบไอศครีมเนี่ยทำเป็นเรื่องใหญ่
เราก็อยากให้มันหมดนี้ไปเพราะเป็นห่วงลูกเป็นห่วงเต้าเป็นห่วงเมียอย่างนี้
พอเป็นหนี้แล้วมัน เรียกว่ามันลำบาก
สำหรับข้อนี้คือจัดเตรียมไอศกรีมโบราณ
คนดูในห้องส่งนี้ทั้งหมดหกสิบแท่ง
ภายในเวลาสามนาที

มาเอาใจช่วยนะครับว่าลุงคำทำภารกิจนี้ได้หรือไม่ได้ครับ

ได้

ได้ได้ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ได้

รู้สึกยังไงลุง โอ้ดีใจสุดชีวิตเลยครับ เราให้เวลาว่าสามนาที ลุงใช้เวลาไปทั้งหมด

ครอบครัวของป้าแดงจากจังหวัดสุพรรณบุรีถูกสองข้อแล้วนะครับ
รับทุนไปต่อชีวิตที่หนึ่งหมื่นบาท
เย้
ยังเหลืออีกสองข้อ
ข้อท้ายเนี่ยข้อสามเนี่ยถ้าถูกหนึ่งแสนบาท
และเราจะได้ลุ้นเงินล้านในข้อที่สี่

ซึ่งเป็นข้อที่สามจากเรื่อง

ทุกวันนี้ก็ช่วยยกของ
ขายของ แล้วก็ไปส่งปลาเขา
ป่าบางวันก็ขายได้บางวันมันก็เงียบ
คนไม่ค่อยขับรถผ่านอะ
และคำถามสำหรับ เรื่องนี้ก็ คือ ไม่ได้ ค่ะ
ถึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์
มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต
แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร
จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา
จากนิราชภูเขาทองสุนทรผู้

ปากว่ามือถึงค่ะ

ผิดนะคะ
จากคำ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

ได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
เรื่องสุดท้ายที่เหลือคือเรื่องมนแคนแก่นคูณครับ
ป้าก็ลุกทำปลาตอนตีสอง ก็ขุดเกล็ด แล้วก็บั้งแล้วก็แล่ปลาเค็ม
เสร็จตอนหกโมงเช้าเราก็ขึ้นซาเล้งไป

อัลบั้มชุดที่หนึ่ง ยังคอยที่ซอยเดิมของมนแคนแก่นคูณออกเผยแพร่ในปีใด

พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าซึ่งเป็นคำตอบที่
อัลบั้มชุดที่หนึ่งยังคอยที่ซอยเดิมออกเผยแพร่ในปีพศ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ครอบครัวของป้าแดงนะครับจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
วันนี้พิชิตโจทย์คำถามไปได้สองข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ขอบคุณมาก
ป้าคิดว่าจะนำเงินหนึ่งหมื่นนี้ไปต่อชีวิตตรงส่วนไหนก่อนครับ
แบ่งแค่นี้ก็มั้งที่เรียกเอาไว้ลงทุนปลา

เงินหนึ่งหมื่นบาทในวันนี้สำหรับคนหาเช้ากินค่ำผมเชื่อนะครับว่า
มันก็ยังได้ต่อลมหายใจได้ส่วนหนึ่ง
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นคือกำลังใจจากครอบครัว
คุณผู้ชมจ๋าเราได้เห็นการหล่อหลอมความรักรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวของครอบครัวป้าแดงแล้วนะครับ
วันนี้ทุกคนพร้อมที่จะยอมเหน็ดเหนื่อยเพื่อครอบครัวได้อยู่ได้มีกินโดยที่ไม่คำนึงถึงตัวเองเลยแม้แต่น้อย
ผมจึงอยากขอความรักจากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
มาช่วยกันหล่อหลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับครอบครัวของป้าแดงจากจังหวัดสุพรรณบุรีช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับ
ถ้าเผื่อว่าใครที่พร้อมคนละเล็กละน้อยผมเชื่อว่าแฟนรายการมีน้ำใจจริงครับ

ขอให้คุณพระคุ้มครองและมีแต่สิ่งดีเข้ามาครับขอบคุณมากครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เพียงส่งเรื่องราวของคุณมาที่ เฟซบุ๊ก เกมต่อชีวิตพบกับผมและโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทำไมเลือกภาษาไทยปหกให้พี่ฟ่าง

ห้ามกินในเวลาที่กำลังทำงาน
ห้ามกินจนกว่าที่จะบอกว่าให้สัญญาณว่ากินได้
เดี๋ยวพอเอาไอศกรีมไปเสิร์ฟ
ปั๊บคุณเลียปุ๊บ
หัก หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งแท่ง

ถ้าเกิดวันนี้นะไม่เป็นหวัดนะสิบแท่ง